คือเราฟังบทสัมภาษณ์ของก๊อฟไปแล้ว
หลายคนก็คิดว่าประเด็นที่ก๊อฟตอบคำถามมาเนี่ยนะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปฟังความอีกข้างหนึ่ง
จากฝั่งครอบครัวของขวัญอุสามณีกันด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของสินสอดแปดสิบล้าน
เรื่องของการที่ไปกินข้าวกับหนุ่มชาวต่างชาติ
หรือว่าเรื่องหนักอย่างการสืบทรัพย์สินของก๊อฟ

วันนี้คุณผู้ชมค่ะคุณแม่แอ๊วคุณแม่ของขวัญเนี่ยนะ
ชี้แจงความจริงอีกมุมเอาไว้
เราจะอ่านคำสัมภาษณ์ของคุณแม่แบบเป๊ะเลยนะคุณผู้ชม
ถอดคำกันมาเลยนะคะข้อ

คุณแม่เรียกสินสอดแปดสิบล้านจริงหรือไม่
คุณแม่ตอบว่าไม่มี
ถ้าเรื่องสินสอดต้องไปคุยกับขวัญนะ
เพราะเรื่องนี้เขาคุยกันเองสองคน
แต่แม่ไม่เคยพูดเรื่องสินสอดแปดสิบล้าน

มีการเช็คทรัพย์สินของก๊อฟจริงหรือไม่
คุณแม่ตอบว่ามีอะไรให้ถามขวัญนะ
ถ้าแม่พูดคือผู้ใหญ่รังแก่เด็ก
ให้เขาคุยกันเองให้เด็กเขาคุยกันเอง
แล้วสังคมจะเข้าใจว่าคืออะไร

แต่เราจะไปเช็คเพื่ออะไรถูกไหม
คนเราเนี่ยนะจะโตเป็นผู้ใหญ่ต้องหนักแน่น
มันไม่มีอะไรมันไม่มีประโยชน์อะไร
ที่แม่หรือขวัญจะไปเช็คเรื่องของทรัพย์สินเขา
นี่เป็นคำตอบจากคุณแม่แอ๊วนะคะ

คุณแม่แนะนำให้ขวัญรู้จักชาวต่างชาติคนหนึ่งใช่ไหม
คุณแม่ตอบว่าเรื่องนี้ต้องไปคุยกับขวัญ

แม่เลี้ยงลูกมาเขามีชีวิตมีจิตใจไม่ใช่ตุ๊กตา
จะแนะนำอะไรเขาได้ถ้าขวัญเชื่อแม่
ก๊อฟก็คงไม่ได้เข้ามาในชีวิตขวัญรอบสองหรอก
บ้างคำตอบจากคุณแม่แอ๊วเลยนะคะ
และที่ดูจะเผ็ดร้อนมากกว่านั้นน่าจะเป็น
คำสุดท้ายที่นักข่าวถามคุณแม่ว่า

คุณแม่ตอบว่าคุณแม่บอกว่าไม่โกรธหรอกค่ะ
แต่สงสารมากกว่าว่าเขาคิดได้ยังไง

คนรอบข้างไม่สั่งสอนเขามาก่อนให้สัมภาษณ์เหรอ

เอาจริงก่อนหน้านี้สองชั่วโมง
แม่ยังให้ขวัญส่งข้อความไปให้กำลังใจก๊อฟอยู่เลย
ว่าแม่เป็นกำลังใจให้นะ
นี่ก็เป็นใจความสำคัญที่คุณแม่ออกมาเคลียร์ผ่านทางไทยรัฐออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ส่วนความคืบหน้าของขวัญอุสามณี
เธอได้ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วว่า
ให้รอฟังคำตอบชัดจากปากของเธอคนเดียว
ในวันพรุ่งนี้ตอนแปดโมงเช้าค่ะ
ซึ่งเธอจะออกมาแถลงข่าวนะฮะ ด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เราฟังมาสองฝั่งแล้ว
ทั้งฝั่งคุณก๊อฟเองคุณแม่แอ๊วเอง
พรุ่งนี้เราจะได้ฟังความรู้สึกและความจริง
จากปากของขวัญอุสามณีอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเราก็น่าจะสามารถประติดประต่อเรื่องราวได้แล้วแหละว่า
มันเกิดจากอะไรแต่ที่แน่คือตอนนี้
สถานะของทั้งคู่เนี่ยลดลงแล้ว
เหลือเป็นเพียงแค่เพื่อนกันนะคะ
คือดิฉันฟังจากการให้สัมภาษณ์ของทั้งสองคนในตอนนี้เนี่ย
มันมีอยู่ประเด็นนึงที่รู้สึกว่ามันแปลก

ก๊อฟเนี่ยบอกว่าได้คุยกับแม่ของขวัญอุสามณี
คุณแม่เนี่ยพูดทีเล่นทีจริง
เรียกสินสอดเจ็ดสิบถึงแปดสิบล้าน

แต่แม่ไม่เคยพูดเรื่องสินสอดแปดสิบล้าน
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยมันแตกต่างกันมาก
เพราะฉะนั้นจะต้องมีความจริงแค่หนึ่งเดียว
แต่ว่าความจริงนั้นจะเป็นของฝั่งไหนมากกว่า
อันนี้เดี๋ยวเราต้องมารอติดตามกันอีกทีในวันพรุ่งนี้